ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ผู้หญิงกับความสวยเป็นของคู่กัน
ตราบใดที่ผู้หญิงตื่นเช้ามายังยืนอยู่หน้ากระจกแล้วมองดูตัวว่าตัวเองสวยหรือไม่สวย
ตามนั้นเครื่องสำอางก็ยังต้องขายได้นะฮะ
อะไรที่มีผลกระทบกับเศรษฐกิจเนี่ยแต่ผู้หญิงก็ยังคงต้องสวยอยู่
เราก็เลยมองว่านี่คือธุรกิจที่ยังมีโอกาสอีกมาก
ไขความลับกลยุทธ์บุกธุรกิจความงามที่สร้างกำไรให้ทั้งผู้ใช้ และเจ้าของธุรกิจ
ในถอดสูตรรายการไทยรัฐนิวส์โชว์วันอาทิตย์นี้